จากหนุ่มจิตใจบอบบางมาต่อกันที่คุณพ่อสุดละมุนกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะสำหรับพ่อเวียสุกลวัฒน์นะคะตั้งแต่มีน้องวิรินแล้วคือตะมุตมิขึ้นเยอะมากแล้วบอกเลยว่าเดิมเนี่ยเราก็แบบคลั่งคุณพ่ออยู่แล้วแต่พอมีลูกพี่เวียเพิ่มเลเวลแบบอบอุ่นอบอุ่นนะต้องเรียกอะไรตานะคะแล้วด้วยความที่มี

ไม่มีแฟนเลย โอ้ยน่าสงสาร นี่ไม่ได้ทำสัญญากับคุณพ่อนะ เออนะฮะดูจากสีหน้าน้องวีรินแล้วไม่รู้
โอเคกับเงื่อนไขนี้หรือเปล่านะคุณผู้ชมแต่ที่แน่ๆคือป๊าป๊าเวียห่วงมากคุณผู้ชมและเอาจริงๆนะเวลาเราเห็นพี่เวียเขาอยู่กับลูกสาวนะมันละมุนนะคุณดูสิแล้วหลายคนนะเขาบอกว่าชอบแบบพี่เวียลุคนี้มากเป็นป๊าป๊าผู้แสนอ่อนโยนแบบสุดๆเวลาอุ้มนะเข้าไม้เข้ามือแบบคือรู้เลยว่าเป็นผู้ชายเลี้ยงลูกเป็น
วิลินก็ไม่งอแงหรือว่านี่จะเป็น สัญญาณของคุณพ่อลูกดก คือวิลินเลี้ยงแบบโอเคแล้วไงรู้ทรงแล้วว่าเบบี เลี้ยงยังไงเพราะ ฉะนั้นคนที่สองต้องสตาร์ทเครื่องแล้วละมั้งอืมโอ้โห ค่ะ ค่ะ โอ้ต้อง ลูกชาย แล้วแหละ อืมเอ อ โอ้สนามหญ้ากว้างขนาดนี้ดิฉันให้ห้าคนเลย วิ่งกันปะ โอ้โหให้มันสนุกสนาน ถามคุณวิกกี้ด้วย